พ่อแม่พี่น้องชาวนครราชศรีมาเขาออกไปจับแมงอีซอน
หารายได้เสริมในช่วงนี้บอกเลยรายได้ดีดีค่ะ

จีซอนจีชอนไม่ใช่จียอน
โอ้ตายแล้วคุณก็คิดถึงอะไรแต่เกาหลีเกาหลีอะ

นี่คือแมงอีซอนแมงจีชอนอะไรต่างเนี่ยที่เรียกกันเนี่ย

นะคะพาคุณผู้ชมไปที่นี่ทุ่งนา
บุกกันไปต้องพยายามค่ำคืนนิดนึง
ตามชาวบ้านพี่เขาไปนะคะ
พี่เขาอยู่ที่หมู่บ้านพลจลกนะคะ
อยู่ที่ตำบลมาค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ไปจับแมงจีซอนแมงจีซอนแมงจีซอน

คือตอนนี้แมงจีซอนมันชุกชุม
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เอาเครื่องดักแมง
ออกไปปักไว้กลางนาตามสวนเพื่อดักจับเนาะแบบนี้

อุปกรณ์ในการจับก็มีเพียงจอบเสียมขุดหลุม
แล้วก็ใส่น้ำลงไปในหลุมให้เรียบร้อย
แล้วก็ติดตั้งหลอดไฟเป็นการล่อแมลง
แล้วก็ยังไงอันนี้คือเครื่องเสียงคุณ
เขาเอาเครื่องเสียงมาเปิดเรียกแมงนะคะ

จริงเอาเครื่องเสียงมาเปิดเรียกแมลงให้มา
แล้วเปิดไฟแมงก็เหมือนจะอยู่ในดิสโกเทค

ตืดตืด สุดท้ายตืดแล้วก็ดังเป๊ะเป๊ะหล่นลงน้ำไป
ถูกต้องค่ะก็นี่แหละค่ะ

จากว่าให้โปรตีนแล้วก็พลังงานสูงด้วย

แล้วก็นอกจากนี้ชาวบ้านเขาก็จับแมงจีซอน

พอมันเหลือจากการที่เขาแบ่งบริโภคแล้ว
เขาไปขายเป็นรายได้เสริมในช่วงนี้ด้วย

ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท

ยี่สิบวันหนึ่งก็สามสี่ร้อยก็ถือว่า
เฮ้ยรายได้เสริมนี่ช่วงนี้